คุณผู้ชมครับไปดูชีวิตของผู้ชายคนหนึ่งเขาบอกว่าช่วยผมด้วย
ผมทรมานมากเสียขาไปข้างหนึ่งจากอุบัติเหตุเมื่อหลายปีก่อนก็ทรมานแล้ว
หลังจากนั้นมันมีแผลตามร่างกายแล้วมันมีแมลงออกมาจากผิวหนังของเขา
เขาบอกเขาทรมานเหลือเกินเขาไม่ไหวแล้ว
เห็นไหมแผลเก่าเนี่ยโอ้โหเห็นแล้วก็คันแทนลุงแกเนอะนะครับ
ผู้ชายคนนี้ชื่อว่านายพิสิทธิ์สุริยบุญนะฮะอายุสี่สิบหกปีเป็นชาวบ้านหนองไผ่
ตำบลไผ่อำเภอเมืองกรสินนะฮะเขาป่วยเป็นโรคประหลาดคุณผู้ชม
คือมันมีแผลมีความคันมีแมลงช้อนชัยและมุดออกมาตามผิวหนัง
ตั้งแต่ศีรษะแล้วก็ตามร่างกายนะฮะนายพิชิตเนี่ยนะคุณผู้ชม
พิชิตนะฮะบอกว่าเขาพิการขาขวาขาดเพราะว่าไปประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์
มาหลายปีก่อนนะฮะประมาณสองเดือนที่ผ่านมาจู่เอ๊ะทำไมมันคันตามผิวหนัง
แล้วมันรู้สึกว่าคันใต้ผิวหนังนะครับ
เหมือนมีอะไรบางอย่างมันช้อนชัยอยู่ในหนัง
หนังหัวหนังแขนต่างนานาเนี่ย
แล้วสุดท้ายมันมีแมลงตัวเล็กมุดออกมา
เนี่ยคุณผู้ชมเขาใส่ถุงให้ดูเลยว่าเนี่ยแมลงมันออกมาจากผิวหนังเขา
โอ้ยคันไปด้วยแล้วตอนนี้
เขาบอกว่ามันออกมาเยอะโดยเฉพาะกลางคืนจะคันมากแล้วก็แมลงเนี่ยแกก็แกะอย่างนี้ให้ดูเนี่ยครับ
เขาบอกว่าทุกข์ทรมานเหลือเกิน

ผมอยากรู้มันโรคอะไรกันแน่มันทรมาน

นายอำเภอเมืองกรสินเขารู้ข่าวชื่อว่านายสมเจตเต็งมงคลก็บอกว่า

คาดว่าแมลงที่มันมุดออกมาตามผิวหนังแล้วก็หนังศีรษะของคุณพิชิตเนี่ยนะ
มันน่าจะเป็นแมลงจำพวกเห็บไรหรือว่าโรน
ก็เลยให้ทีมอสมเนี่ยผู้นำชุมชนเนี่ย
ไปปรับสภาพแวดล้อมก่อนเอาไปฉีดพ่นก่อน
ที่นงที่นอนหมอนมุ้งเนี่ยมันมีแมลงอยู่ไหมมันสะอาดไหม
แล้วก็ส่งตัวนายพิชิตไปที่โรงพยาบาลกรสิน
แพทย์ก็บอกว่าเป็นโรคผิวหนังชนิดหนึ่งแล้วไม่ได้เป็นโรคประหลาดอะไร
ให้กลับมารักษาที่บ้านได้ก็เอายาไปทาเอายาไปกิน
แล้วก็เอาไปกำจัดเรื่องของเห็บเรื่องของไรเรื่องของโลนด้วยนะในบ้านเนี่ย
ล่าสุดตอนนี้คุณพิชิตอาการเริ่มดีขึ้นแล้ว
แต่ว่าทางอำเภอก็กำชับว่าอสมกับผู้นำชุมชนต้องไปดูแลอย่างใกล้ชิด
เห็นแกเกาเห็นแผลแกก็สงสารเนอะนะครับ
สู้นะฮะตอนนี้อาการเริ่มดีขึ้นบ้างแล้วนะครับ